ตั้งแผงเอาไว้ยาวอย่างนี้
ถามคำเอามาเลี้ยงใคร

เอามาเลี้ยงผี เฮ้ย

บ้านห้วยน้ำขาวตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับที่นี่
เขาจัดทำพิธีบุญเลี้ยงสัมภเวสีผีเร่ร่อนไร้ญาติที่บริเวณสี่แยกประตูชัยและถนนสายพะเยาป่าแดด
อยู่ใกล้กับวัดยังยองนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาจัดในช่วงกลางดึกเลย
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนนแถวนี้นี่แหละครับ
ไปถามตัวแทนชาวบ้านนางสมศรีอินลือนะครับเธอเล่าว่าประเพณีเลี้ยงผีเนี่ยนะ
สืบทอดกันมานานเกือบยี่สิบปีแล้ว
ชาวบ้านส่วนใหญ่นะเขาเชื่อว่าวิญญาณของผีตายโหงจะไม่ไปไหนและยังวนเวียน
ณจุดเกิดเหตุโดยเฉพาะทางโค้งบนถนนสายต่างไง
ดังนั้นนะครับการทำบุญให้บรรดาสัมภเวสีผีเร่ร่อนไร้ญาติ
ก็จะช่วยให้วิญญาณได้หลุดพ้น ไปผุดไปเกิดเสียเถิด ค่ะ อ๋อ
อีกทั้งยังเชื่อว่าจะช่วยให้ชาวบ้านในชุมชนนะครับ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาพบว่าหลังจากทำบุญเลี้ยงสัมภเวษีแล้ว
ถนนเส้นทางนี้ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกเลย

แต่ผมก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ก็เพราะว่าประชาชนในพื้นที่เขาเคารพกฎจราจรด้วย

อันนี้เรื่องของการเคารพกฎจราจรก็สำคัญนะคะ คุณผู้ชมครับ